แต่ว่าเป็นคนไม่ดีเขาไปทำเรื่องเอาไว้ในวัด
ไปควักหลวงตาไปควักตาของรูปหล่อ

ขลังนั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยฮะคือแหมก็ยังจะไปคว้า
ถ้าใครที่เคยเห็นอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยจะมีดวงตาอยู่
แล้วถูกโจรใจบาปเนี่ยขโมยไปนะครับ
เป็นรูปหล่อของหลวงปู่เหล็งอยู่ในวิหารหลวงปู่เหล็งวัดแหลมสุวรรณาราม
ตะบนท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ที่ประดิษฐานอยู่กลางวิหารครับ
ดวงตาตอนนี้ดำสนิทเลยฮะหายไปจากเบ้าเลยครับดูเผินแล้ว
ตอนแรกเนี่ยเหมือนปกตินะถ้าคนไม่สังเกตจะรู้ว่า
มันก็ไม่มีอะไรผิดแปลกไป ก็ดูเหมือนมีตาสีดำ
จริงแล้วที่ดวงตาจะมีนินประดับอยู่
เป็นลูกตาดำของหลวงปู่ ใช้นินทำใช่ไหมคะนินเป็นพลอยเนอะ
แต่ว่าถูกควักออกไปนะครับโดยกรรมการวัดบอกว่าหลวงปู่เหล็งเนี่ย
เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดที่เคารพนับถือของชาวตำบลท่าฉลอมมานานมากนะฮะ
ชาวบ้านก็ร่วมกันสร้างรูปหล่อมาประดิษฐานอยู่ที่วิหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ปกติชาวบ้านก็จะเข้าไปกราบไหว้ปิดทองกันเหมือนเช่นทุกวี่ทุกวันเนี่ยแหละฮะ
นะฮะแล้วก็ไม่ทันสังเกตว่าเอ๊ะดวงตาหลวงหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยหายไปไหน
ค่ะคือคนก็ไปกราบไหว้เหมือนทุกวันแต่ก็ไม่ได้สังเกตลูกตานะฮะ
จนกระทั่งมีคุณป้าคนหนึ่งชื่อว่าป้าพิมนิดจริยดำรงสกุลอายุแปดสิบเอ็ดปี
คือคุณป้าเนี่ยเป็นจิตอาสาครับคอยไปดูแลทำความสะอาดวิหารไปปัดกวาดเช็ดถู
แล้วคุณป้าก็มาแจ้งว่าเอ๊ะทำไมนินในดวงตาของรูปหล่อของหลวงปู่หลวงตาเนี่ยหายไป อืม
ฉันเคยมาเห็นมีนินอยู่เอ๊ะทำไมมาวันนี้นินหายไป
ก็เลยไปแจ้งเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะฮะพร้อมกับไปแจ้งความ
ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมีการนำดวงตาของหลวงปู่ไปเอาไปทำเครื่องรางของขังพกติดตัว
หรือไม่ก็เป็นพวกขโมยที่มาขโมยตามใบสั่งของคนที่ชอบสะสมของแบบนี้นะฮะ
ทางนี้ดวงตาของหลวงปู่เหล็งนั้นเคยหายไปแล้วข้างหนึ่งนะฮะเมื่อหกเจ็ดปีก่อน
โดยดวงตาข้างนั้นเนี่ยมีแก้วขนเหล็กอยู่ด้วยสามเส้น นะฮะ
คนก็รู้ว่าเฮ้ยมีของดีก็มาควักเอาไป ต่อมาเจ้าอาวาสก็สั่งทำดวงตาใหม่
ใส่เข้าไปใหม่ก็หายซ้ำอีกครับตอนนี้ทางวัดก็เลยติดต่อช่างฝีมือดี
ให้ไปทำดวงตานินให้กับรูปหล่อของหลวงปู่ใหม่แล้วก็อีกสักวันสองวันจะเอาไปติดใหม่เหมือนเดิม
นะผมว่าต้องติดกล้องแล้วมั้งนะให้ดูว่ามีขมงขโมยไปทำแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ